ไทยรัฐเจาะประเด็นวันนี้เราเจาะสนามเลือกตั้งสสกันต่อนะครับ
วันนี้ไปดูกันต่อครับว่าที่โคราชเขตแปดถึงเขตสิบสี่นั้น
ในแต่ละเขตพักไหนชนกับพักไหนผู้สมัครคนใดได้ชนกันบ้างในการแข่งขันครั้งนี้
สนามเลือกตั้งเขตแปดจังหวัดนครราชสีมา
ประกอบด้วยอำเภอห้วยแถลงจักราชและเฉลิมพระเกียรติ
พรรคเพื่อไทยส่งนายประชาธิปไตยคำสิงนอกอดีตสส.
ลงสู้กับนางทัศนาพรเกรดเมธีการุณ
อดีตนายกเทศมนตรีตำบลห้วยแถลง
น้องสาวนางทัศนียารัตนเศรษฐ์จากพรรคพลังประชารัฐ โดยมีนายพลพีสุวรรณชวีที่รอบนี้ย้ายมาสังกัดพรรคภูมิใจไทย
กระดูกเบอร์ใหญ่ เขตนี้เป็นอีกเขตที่มีการแข่งขันกันรุนแรงมาก เขตเก้าพรรคเพื่อไทยส่งนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดอดีตรองโฆษกพรรค
ชนกับนายบุญจงวงไตรรัฐเจ้าของพื้นที่และเป็นแชมป์เก่าหลายสมัย
ที่บัตรนี้สังกัดพักพลังประชารัฐ
เก่าหลายสมัยดูจะมีภาษีและโอกาสที่ดีกว่า
เขตสิบพรรคภูมิใจไทยส่งนายพรชัยอำนวยทรัพย์อดีตสจคอนบุรี
ที่พกพาความมั่นใจมาอย่างเต็มเปี่ยม
เจอกับแรมโบอีสานสุพรอัตถาวงศ์อดีตแก่นำนปช.
ซึ่งถอนคำสาบานต่อหน้าย่าโม
กลับมาลงสนามในพักพลังประชารัฐ
ถือเป็นเขตที่คะแนนน่าจะสูสีกัน
เขตสิบเอ็ด พรรคพลังประชารัฐส่งนายสมศักดิ์พันธ์เกษม

ที่รอบนี้รับแรงหนุนจากนายประนอมโพคำ
ซึ่งอดีตเคยเป็นคู่แข่งแต่รอบนี้หันมาจับมือกันแนบแน่น
ขณะที่พักชาติพัฒนาส่งนายไกรศรีหล่อธาราประเสริฐ
คนนอกพื้นที่โดยมีนายนรเศษสิริโรจนกุล
ทายาทเจ้าของโรงมันสัมปะหลังรายใหญ่
ลงชิงชัยในนามพรรคภูมิใจไทย
เขตสิบสองพรรคเพื่อไทยส่งนายสิริสิทธิ์เลิศด้วยลาภ
อดีตสสพื้นที่นี้ประกบกับนายพงศิริกุสุมอดีตผู้ว่า
และอดีตสวนครราชศรีมา สังกัดพรรคชาติพัฒนา
เขตสิบสาม พรรคเพื่อไทยส่งนายรัชตะด่านกุล
สู้กับนายสำเร็จวงดาอดีตผอวิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณ
และนายวิสิทธิพิทยาพรอดีตสสพักชาติพัฒนา
ที่รอบนี้ย้ายมาลงในสังกัดพักภูมิใจไทย
ขณะที่พักพลังประชารัฐส่งนายจำลองครุฑขุนทศอดีตรัฐมนตรี
ถือว่าสองคนหลังค่อนข้างสดใสด้วยกันทั้งคู่
อยู่ที่ชั้นเชิงเท่านั้น
สุดท้ายเขตสิบสี่พรรคเพื่อไทยส่งนายสุชาติพินโย
อดีตสสหลายสมัยสู้กับนายอุทัยมิ่งขวัญ
อดีตสสมือทำงานนายสุวัสดิลิปตะพันลบ
จากพรรคชาติพัฒนา ถือว่ามีขุมพลังด้วยกันทั้งคู่
ทั้ง สิบสี่ เขตรอบนี้ใครประมาทใครไม่ได้
เชื่อว่าสุดท้ายน่าจะแบ่งกันไปหลายพรรคด้วยกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน